สองเดือนแล้วนะคะยังไร้วี่แววค่ะ
สำหรับการตามหาตัวพออ้อยผอกองการศึกษาอบตชำ

คือเมื่อวานครบสองเดือนเป๊ะพอดีเลย
ครอบครัวก็บอกว่าแม้จะเหนื่อยแต่ก็คงต้องตามหาต่อ
และเมื่อวานี้ก็ยังคงใช้ความเชื่อ

ก็คือสามีนำน้ำมนต์จากหลวงปู่สวง

ประมาณสามครั้งแล้วยังหาตัวไม่เจอนะคะ
แต่เมื่อวานนี้เอาน้ำมนต์ไปเท
เปิดทางเผื่อร่างของพออ้อยอยู่ตรงนี้

ก็คือญาติเนี่ยคิดกันแล้วว่า
จะให้เงินนำจับสำหรับให้รางวัล
สำหรับใครที่ตามหาร่างของพออ้อยเจอ
ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว

ครอบครัวบอกว่าถึงแม้จะเป็นโครงกระดูกมา
ก็จะให้รางวัลหนึ่งแสนบาทนี้ด้วยนะครับ

เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นภาพที่นายวิทยาเกรดแก้วสามีของผออ้อยค่ะ
อธิษฐานก่อนที่จะเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา

เทลงในน้ำในลำห้วยนะคะเพื่อที่จะดนบันดาลให้ญาติ
ได้พบเห็นร่างของพออ้อยหลังจากที่ออกติดตามหา
จนถึงเมื่อวานนี้ครบสองเดือนพอดี
เมื่อวานนี้ที่บริเวณแก่งปาดเสือลำห้วยพึ่ง
อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยในอำเภอนาจลวย
จังหวัดอุบลราชธานีนายบุญเลิศอุ่นอ่อนนะคะ
พร้อมด้วยนายวิทยาเกรดแก้วผู้เป็นสามีและญาติ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ชุดค้นหายังคงเดินเท้าค้นหาแบบปูพรมนะคะ
คนที่สวมเสื้อสีม่วงท่านนี้ก็คือคุณพ่อของพออ้อยนะคะ
เดินปูพรมค้นหาบริเวณลำห้วยพึ่งอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งในพื้นที่บริเวณจุดนี้ก็คือมีคนบอกเบาะแสสำคัญนะคะ

เห็นรถเก๋งคล้ายกับรถของพออ้อยไปจอดอยู่บริเวณนี้
ในวันที่คาดว่าน่าจะเป็นวันที่พออ้อยหายตัวไป

คุณพ่อก็คือนายบุญเลิศเนี่ยมีท่าทางที่ค่อนข้างอิดโรยนะคะ
เหนื่อยล้าหลังจากที่ออกเดินทางตามหาบุตรสาวในป่า
หลายพื้นที่หลายจุดแล้วก็เป็นการหาต่อเนื่องด้วย
เช่นเดียวกับสามีของพออ้อย
การค้นหาเมื่อวานนี้สีหน้าท่าทางเริ่มอ่อนล้าได้อย่างชัดเจนนะคะ
แต่ว่าบอกว่ายังคงต้องออกติดตามค้นหาพันรยาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
พูดถึงสามีสามีนี่ลางานมาเลยนะคะ

ก็คือลาบอกว่าลาจนกว่าจะหาร่างของพออ้อยเจอ

แต่ว่าทางญาติและชุดค้นหายังคงติดตามอย่างไม่ลดละ
ช่วงนี้จะเน้นการค้นหาอย่างละเอียดในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ก็คืออุทยานแห่งชาติภูจองนายอยและในลำห้วยต่าง

เจ้าหน้าที่ของตำรวจสืบสวนสอบสวน
ของตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกดนะ

ทหารชกหนึ่งกองกำลังสุรนารีนะฮะ
ทหารชกกรมทพยี่สิบ

ทำงานไม่ลดละความพยายามแหละครับ
ส่วนแม่ของพออ้อยก็คือนางแหลมอุ่นอ่อนได้ปรึกษากับญาติ
เมื่อวานนี้บอกผ่านสื่อมวลชนมาค่ะ
ตกลงกันแล้วในหมู่ญาติญาติบอกว่าจะตั้งรางวัลหนึ่งแสนบาทถ้วน
ให้แก่ผู้ที่แจ้งเบาะแสหรือพาไปพบร่างของพออ้อย
ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้วหรือพบเพียงกระดูก
ญาติจะมอบเงินรางวัลสินน้ำใจให้ทันทีย้ำว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ